ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ถึงทุกรสครบทุกอารมณ์

เราทุกคนโอเคกับคุณโทนี่หมด

โหชีวิตมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เลยเหรอ

พี่กลับไปหาเมียพี่เลยนะ โอ้อ้าวอ้าวเอ๊ะ
เขาบอกว่าถ้าพี่ทำแบบนี้นะ

แม้แต่ขาอ่อนเขาพี่ก็จะไม่ได้เห็น
คุณโทนี่มามาดูกันว่าคุณโทนี่ร้องผิดตรงไหนนะฮะ แสงไฟ สว่างแต่หนท
โทษนะคะ ร้องไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าร้องเติมนะคะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดนี่ ไม่ได้ผิดนะ

โทษนะคะคุณนี่คุณเป็นบุญเติมเหรอคะ

คุณโทนี่ถ้าคุณจะร้องอย่างนี้คุณต้องไปปรึกษาคนแต่งเพลงนะคุณจิตกรบัวเนียมนะ
เพราะเขาไม่แต่งว่าไม่มียังนะฮะยังอยู่ด้วยนะฮะ
เป็นเพลงที่โด่งดังยิ่งใหญ่ของคุณสุนารีราชศรีมานะครับเพลงนี้
บอกแล้วนะครับฝีมือการแต่งของคุณจิตกรบัวเนียนเป็นเพลง ไทยแนวประยุกต์นะครับ

เพลงนี้คุณร้องผิด แต่ชีวิตยังไม่จบ
แล้วก็มีสิทธิ์เลือกได้อีกว่าจะเล่นหรือจะหยุด

ไม่ต้องใช้ สิทธิ์รอเสียบแล้วนะครับไม่ต้องกดเพลงนี้คุณโทนี่เป็นผู้เล่นคนเดียว
ยังมีโอกาสคุณเคยมีโอกาสนี้แล้วไงตอนเพลงที่หนึ่งคุณจำได้ไหม
จำได้ครับ หลังจากทำได้คุณก็มาได้อีกครึ่งหนึ่งเลยไม่แน่ อาจจะเป็น double ในชีวิตของคุณ
หลังจากที่คุณข้ามตรงนี้ไปได้อีกคุณอาจเป็นคนแรกที่ได้คว้า
ที่ทำผิดได้สองครั้งไม่เคยมีใครทำผิดได้สองครั้งแบบนี้นะ ถูกโอ้
ส่วนใหญ่จะลาลงไปก่อน
นี่ได้สองครั้งเลย ใช่คุณตายก็เคยคุณตายแล้วคุณตายเลือกที่จะหยุด
คุณปลาคาร์ฟก็เลือกที่จะหยุด คุณป้าแชล่มก็เลือกที่จะหยุด
แล้ววันนี้ล่ะค่ะ มาดูคุณโทนี่ซิว่าเขาจะฉีกกฎอันนั้นได้หรือไม่ ค่ะ
คุณโทนี่ตั้งใจให้ดีมาฟังเพลงที่หกนะครับมูลค่า หกหมื่นบาท
อินโทรเพลง มาเลยครับ
เพลงอะไรอะ
ฮะ
โอ้ย โอ้ยอินโทร นึกให้ดี
โทรลวงมากทำให้สับสนคิดไปได้หลายเพลงเลยนะ
อืมนึกให้ดี
คุณโทนี่ครับเป็นไงครับฟังไปแล้ว

ถ้าคุณโทนี่ไม่มั่นใจถ้าเลือกที่จะเล่นคุณโทนี่ยังมีตัวช่วย
ถ้าเลือกที่จะเล่นลุยต่อมีตัวช่วยให้แต่ผิดไม่ได้ผิดกลับบ้าน

ซึ่ง ผู้จัดการที่ร้านเขาก็คงไม่พอใจคุณเท่าไหร่
คุณออกมาแล้วคุณได้แค่สี่หมื่นเข้าไป
ไม่ได้ออก ผมยัง โอ้ย ยังร้องอยู่ยังร้องอยู่ยังไม่ออกแต่
เขาจะไล่ออกแล้วแหละ ผมไม่ได้อยู่
งานเขามาเนี่ยผมไม่ได้หยุดงานเขา คุณโทนี่ เพลงที่
นี้นะครับฟังอินโทรไปแล้วเปลี่ยนเพลงให้แล้วคุณจะเล่นหรือคุณจะหยุดครับ

หนึ่ง สอง สาม บอกแล้วว่า หยุด หยุดครับ โอ๊ย ทำไมอะ เพลงอะไรยังไม่แน่ใจ

ผมคิดนะที่ผมคิดนะว่าน่าจะเป็นเพลงของ

มันยุติธรรม จะมีอยู่

ทางสุรพลทางอะไรไปทางนู้นถึง

นึกว่าดำเนินจ๋า เออใช่

คล้ายๆกัน อิน intro หลอกมาก น่ะพอ
พอมาเข้าเมโลดี้อีกสองนำห้อง

ผ่านมาแล้วสามสัปดาห์แม่
ต่อสู้กันมาเต็มที่นะฮะ

ร้องผิดไปแล้วเปลี่ยนเพลงก็

เราเป็นบุญเติมไงบุญเติม บุญเติมเติมไปอีก ไม่ได้ต้องร้องให้ถูกห้ามร้องเติม บุญเติมมันไม่ดีเหรอ
ห้ามร้องผิด คุณโทนี่เลือกที่จะหยุดนะ

รับเงินที่สะสมมาทั้งหมดห้าเพลงนะครับ
วันนี้คุณโทนี่รับไปสี่หมื่นบาทครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
มีอะไรจะฝากไปกับคุณผู้ชมไหมครับ
เป็นรายการที่ดีมากๆรายการหนึ่งนะครับ
เป็นรายการที่ เขาเรียกว่า
อันหนึ่งคือจรรโลงเพลงลูกทุ่งไทยให้อยู่กับสังคมไทย
แล้วอันที่สองก็คือสนับสนุนครูเพลงได้ได้ได้มีโอกาสได้ได้ได้เอ่ยชื่อในในตรงนี้

ผู้ประพันธ์เพลงผู้ประพันธ์ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะ
บางคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเพลงนี้เขาร้องมาต่อกันหลายท่อน
เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนร้องอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นรายการที่ดีมากแล้วก็ขอบคุณนะครับทางรายการ ทางไทยรัฐทีวี
แล้วก็ที่ทำให้มีรายการนี้แล้วก็ผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเรา
เราก็ต้องขอบคุณพี่โทเหมือนกันพี่โทเป็นแขกรับเชิญนะคะที่สมัครมานะคะ
แล้วก็ทำให้เราเองนะคะในรายการแล้วก็คนทางบ้านนะคะ
สนุกสนานกับความน่ารักได้ประทับใจกับความใสวัยรุ่นชอบของพี่โทนะคะ
นะครับตกลงแล้วคุณแนนนี่ว่าไงฮะ โอเคไหมโอเค
ไหม อ๋อใช่ครับ ไม่ได้รอบรู้ไปซะทุกอย่างนะคะ
ให้อภัยเขานะให้อภัยเขา
คนเราไม่ได้รอบรู้กันทุกอย่าง

คุณแนนนี่เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกับพี่โทมานั่งดูเฉย
เดี๋ยวพอพี่โทลงไปมีผู้ชายคนใหม่คุณแนนนี่ก็เป็นเหมือนเดิมแบบนี้แหละค่ะ

ยังไงวันนี้รายการร้องได้ให้ล้านขอบคุณคุณโทนี่ครับ
คุณมากครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับโชคดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ แม่โอ้โหลีลาลีลาลีลาลีลา ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณโทนี่หน่อยครับเชิญเลยครับ เป็นญาติกับทศกัณฐ์เหรอ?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
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง